คุณผู้ชมได้ฟังเรื่องราวดีกันไปแล้วนะคะ
คราวนี้เราไปเติมความอิ่มท้องดีกันบ้างดีกว่านะคะ
เพราะว่าเรื่องของอาหารการกินเนี่ยเราต้องมีต้องเติมกันไม่ขาดนะคะ
เอาเป็นว่าเอาใจสายเนื้อแล้วก็เอาใจสายเส้น
พาไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านนี้โอ้โหบอกเลยว่าเด็ดดวงจริง
เส้นก็เหนียวนุ่มน้ำซุปก็กลมเนื้อนี่ก็ฉ่ำเหลือเกินนะคะ

ไปถึงร้านนี้ค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวป้าเขียว
อยู่ที่หมู่แปดตำบลบุญเกิดอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาวเจ้า
ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าเขียวนะเขามีให้เลือกเยอะแยะมากมายหลากหลายเมนู

ทำผ้าคิริ้วหล่นไปจะกินได้ยังไง
แม่เนื้อเนี่ยเออเนี่ยเห็นไหมแล้วดูค่ะเด็ดจริงเพราะนี่คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อระดับตำนาน
เนื้อนี่เปื่อยนุ่มน้ำซุปหอมรสชาติกลมนะ
วกกับเส้นก๋วยเตี๋ยวที่นุ่มเหนียวกำลังดีเลยค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคุณอร่อยเด็ดจนลูกค้านี่แวะเวียนมา
ไม่ขาดสายเพราะลูกค้าบอกว่าให้เยอะจริง
กับป้าเขียวกัญญานะเป็นเจ้าของร้านนี่แหละป้าเขียวบอกเลยว่าโอ้ไม่ได้เพิ่งทำนะจ๊ะ ขายมานานกว่าสี่สิบปีแล้ว เพราะฉะนั้นสูตรเนี่ยนะคะก็เป็นสูตรพิเศษสูตรโบราณโบราณที่ปรับปรุงจนลงตัว ครับ อ๋อ
และที่สำคัญค่ะรู้อกรู้ใจลูกค้าก็เลยทำออกมาแบบนี้เรียกว่าใครกินก็ติดใจอะ ค่ะ
นอกจากนี้นะคุณจะมีเมนูอีกมากมายหลายอย่างเผื่อว่าใครอยากจะกินอย่างอื่นที่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ อะไรบ้าง
แบบนี้บางคนชอบเนื้อใช่ไหมเอาข้าวซอยเนื้อก็มี บางคนชอบลูกชิ้นอ้าวข้าวซอยลูกชิ้นก็จัดให้นะจ๊ะ
ไม่เคยเห็นมาก่อนข้าวซอยลูกชิ้น มีด้วยล่ะพูดเลยว่าร้านนี้เขาจัดเต็มจริงๆนะ
แวะร้านก๋วยเตี๋ยวป้าเขียวก่อนนะคะ
เพราะว่าเป็นร้านเด็ดอร่อยระดับตำนานกว่าสี่สิบปีค่ะ
บอกพี่กัดอีกครั้งนะคะอยู่ที่ตำบลบุญเกิด
อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาว
คุณผู้ชมสังเกตนะที่โตนะผมลองดูเมื่อ
ผักบุ้งถั่วงอก
นี่คุณดูคุณดูมีถั่วงอกด้วย
สด ใช่ผมไม่แน่ใจว่าลวกหรือว่าสดนะแต่ที่ลวกแน่
ต้องบอกว่าสดใหม่ให้เยอะ

ริง ทานผักบุ้งลวกแบบนี้กับเนื้อตุ๋นเนื้อเปื่อยมันเข้ากันมากนะคุณ คุณดูน้ำซุปเขาสิคะข้น
ขนาดนี้แล้วเครื่องแน่นทะลักทะล้นทะลวงทลายโอ้โห น่าทานที่สุด ต้องบอกว่าสดใหม่ให้เยอะ

แกนี้คุ้น คิดเมื่อกี้เลยนะเนี่ย คิดเอง

สังเกตดูนะคุณแล้วโต๊ะแต่ละโต๊ะคือนั่งกันแน่นเลย

เขาบอกว่าหาก๋วยเตี๋ยวเนื้อทานอร่อยเนี่ย

ที่เขามีวิธีการทำให้เนื้อมันไม่เหม็นสาบไม่เหม็นขาว

ไปแวะเตี๋ยวร้านป้าเขียวกันนะคะ